ข่าวใส่ไข่สดใหม่

คุณไม่ได้ฟังเหรอเขาบอกว่าคุณพูดว่าสดใหม่แล้วก็ให้เยอะพร้อมกัน

ทำไมชีวิตผมต้องเหลือคุณสองคนด้วยไม่รู้เนี่ย
จริงทำไมต้องเหลือสองคนจริง
เออเป็นเออเป็นคนอื่นสองคนแล้วกันเหลือสองคน
จริงไม่นั่งอยากนั่งงานข่าวเลย
นี่ วันนี้คุณโชชาวยังมาไม่ถึงรถติดมาก
แน่นอนกรุงเทพมหานครหลายพื้นที่เนี่ยมันต่ำ
แล้วก็เขาก็กลัวเกี่ยวกับว่าเฮ้ยมันจะ
ท่วมขังอีกหรือเปล่าโดยเฉพาะในเมืองพระรามเก้าอาสงอาโศกอะไรอย่างนี้

นึกออกป่ะฉันเป็นพิธีกรที่ส่งให้คุณ

ไม่ได้แบบว่า เป็นพิธีกรอย่างเธอที่คอยจะแว้งกัดก็ คือ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจอุโมงยักษ์นะครับ
พร้อมกับรับมือฝนทั้งฤดูกาลว่า พร้อมรับมือไหม อืม
คือวันนี้คุณผู้ชมครับทางพลตรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับ

บอกว่าตนเองเนี่ยได้ตรวจความพร้อมนะครับ
ของอุโมงยักษ์ระบายน้ำพระรามเก้า

แล้วก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้วยนะครับ

แล้วก็ทำงานหมุนเวียนกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตลอดฤดูฝนนะฮะเพื่อเดินระบบระบายน้ำ
รวมถึงดูแลซ่อมบำรุงอุโมงระบายน้ำพระรามเก้า

แล้วก็รับมือกับน้ำที่จะเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับอุโมงพระรามเก้าหรือว่าอุโมงระบายน้ำคลองแสนแสบนะฮะ
แล้วก็คลองลาดพร้าวลงสู่แม่น้ำเจ้าพญา
เป็นส่วนหนึ่งนะครับของระบบระบายน้ำ
ซึ่งช่วยดึงน้ำจากคลองแสงแสบ
แล้วก็คลองลาดพร้าวในพื้นที่เขตห้วยขวาง
กะปิบึงกลุ่มวัฒนาวังทองหลางแล้วก็ลาดพร้าวนะครับ
ออกไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเร็วขึ้นนะฮะ
โดยที่ไม่ต้องผ่าระบบคลองปกติ
ซึ่งมีระยะทางเนี่ยไกลกว่าจะถึงแม่น้ำนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ยังช่วยลดระดับน้ำในคลองประปา

ให้มีระดับต่ำได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ
โดยกรทมนั้นยังมีแผนการขยายโครงการต่อเนื่องนะครับ
ด้วยการก่ออุโมงสร้างอุโมงเนี่ยนะฮะ
ระบายน้ำคลองแสนแสบเนี่ยถึงบริเวณซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบด้วยนะครับ
เนี่ยนะฮะคือท่านก็ลงไปตรวจสอบไปดู

เพราะว่าเป็นการเตรียมรับมือฝนที่จะมา
แต่ความจริงเนี่ยไม่ต้องไปโทษรัฐบาลไม่ต้องไป
ขอเน้นโทษตัวเราเองนี่แหละ

คุณดูอันนี้ยังซอฟต์มาเช้าดูอะดูเนี่ย ดูข่าวไทยรัฐ
เฮ้ยขยะมันทิ้งกันไปได้ไง
เมื่อก่อนเราตื่นเต้นตู้เย็นใช่ไหมตู้เย็น
ตู้เย็นโซฟาเตียง ล่าสุดฉันเห็นในข่าวยังไงรู้ไหม

เออก็ที่หลังอ๋อใช่เออเธอคงอ่านข่าวอยู่อะฉันเข้า

ประมาณว่าจะเห็นเป็นทีวีเป็นแบบว่าเครื่องครัวเป็นแบบว่าโต๊ะโต๊ะครัวโต๊ะยาวอย่างเงี้ย
ที่มันลื้อเสร็จแล้วมันไม่คิดจะไปทิ้งอะไรกันเลยเหรอมันมันทิ้งกันลงคลองเลยได้เลยเนอะ
คือจริงแล้วถ้าเกิดว่าของที่ไม่ใช้อะไรแบบนี้สามารถโทรไปที่วัดพระพยอมเนอะ

พี่หนุ่มคิดถึงเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ที่แบบยาวเคาน์เตอร์ครัวมันทิ้งกันไปหมดอย่างนั้นเลยนะ

เออแล้วคือพอลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไปขวางทางน้ำ
ถูกยังไงมันก็ท่วมในที่สุดพวกเราก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านั่นแหละ
อืมเนี่ยดูสิฮะเยอะทีเดียว

เมื่อวานนี้ ครับทำไม

เมื่อวานนี้เรื่องซาร่าเธอ
ที่แบบว่ามีคลิปออกมาหลังจากจบรายการข่าวใส่ไข่ออกไปเนี่ยนะฮะ

ขออนุญาตเปิดคลิปเสียง

อยู่

อะ อย่าเลยพี่ You คิดทำไม you คิดเป็นทำไม you ความคิด

ไอ้โคตรไม่เข้าใจเลยอะ you คิด
ลอดว่า I ทำร้าย You คิดต ลอดว่าI ทำร้าย you you. ไม่เคยเปลี่ยน I เคยเปลี่ยน I อยู่ๆนะ

ตอนที่ I ท้องหรือมีลูก you

I ตั้งใจเหยียบ you หรือ อะไร ก็เพราะว่าตอนที่ you ท้องมันคือแผนของ you ไง ทั้ง ลูกเป็ด ทั้งอะไรต่ออะไรแผนบ้า อะไร you จะบ้าเห รอทำไม I ต้องทำลายชีวิตตัวเองด้วยไม่เข้าใจ นี่คิดว่า I ไม่รู้เรื่องอัลตราซาวด์ปลอมอันนั้นที่ไปก๊อปปี้มาจาก Google แล้วก็ Photoshop งั้นเหรอ นี่คิดว่า I ไม่รู้จริงๆงั้นเหรอ You I you.
อะ ปรากฏคลิปนี้

จริงคนที่อัดซาร่ายอมรับว่าซาร่า

ว่าตอนแรกอะเขาก็คิดกันบอกว่าโอเคคลิปเนี้ยคนที่ปล่อยมาคือเขา

รู้แต่แน่นอนว่าคลิปอันนี้คนที่

ออกมาได้ยังไง อ้าว ก็ไม่รู้ อืม
คนอัด แต่ไม่เกี่ยวกับไอ้ตรงนี้ไม่ได้เข้าข้างถึงไม้พิรัตอะไม่รู้เกี่ยวกับคลิปนี้
คลิปนี้เมื่อวานนี้หลังจากจบข่าวใส่ไข่ปุ๊บว่อนทวิตเตอร์เลยฮะ
อันนี้จริงผมได้รับตั้งแต่ตอนที่นั่งอัดใส่ข่าวใส่ไข่อยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อืม
สักพักนึงก็ตอนนั้นแหละมันก็เริ่มว่อนทวิตเตอร์เลย แต่ว่าตอนแรกก็ก็ไม่รู้ว่าจะว่า
คือไม่กล้าที่ออกมาพูดเพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไงใคร เป็นคน ปล่อยอะไรอย่างนี้ไงแล้วตอนนี้เธอ รู้ยัง
ผมก็ไม่รู้ใครปล่อยไง สาบานไม่รู้ สาบานไหมล่ะ เขาก็บอกว่าฝ่ายหญิงนี่แหละเป็นคนปล่อย
ซาร่าบอกว่าเพื่อนเป็นคนส่งให้ช่องข่าวเธอ เพื่อนนางนั่นแหละเป็นคนส่งไปเอง เพื่อนของเธอเอง
แต่ปรากฏว่าทั้งหมดทั้งมวลมันกลับมาเล่นนางกลับมาเล่นตัวนางเองถูกต้องไหมฮะ
ว่าเฮ้ยสรุปแล้วตอนแรกอะ มันก็มีเรื่องที่ฉันที่เราเคยรู้ว่าเกี่ยวกับท้องลม
คุณจะใช้คำว่าเราสิ คุณจะรู้คุณก็รู้คนเดียวเดี๋ยวนี้คุณมาอ้างผมตลอดเวลาเลย
คุณก็ต้องรับไปคนเดียวเวลาเขาขึ้นศาลคุณต้องขึ้นคนเดียว
อีแว้งอีชั่วก็หนุ่มรู้หมดนั่นแหละ

สวัสดีครับ คุณคุณนึกอยากจะโผล่เข้ามาเขาโผล่เข้ามาเลย

โห พี่หนุ่มมาพร้อมกับทีมงานด้วย

ก็ที่เขาบอกว่ามีท้องลงท้องลมคือเหตุการณ์เนี้ยถ้าสมมุติจะไล่เรียงจริง
ครั้งหนึ่งซาร่าก็เคยคบกับ เปรมบุษราคำวง อ่าฮะ
ปรากฏซาร่าก็ส่งอันนี้ไปนั่นแหละ อืม
ส่งผลอัลต้าซาวน์เนี่ยไปให้เปรม
หนุ่มทำเป็นคิดนะ หนุ่มดัจจริตทำเป็นคิด
หนุ่มรู้หมดทำไมหนุ่มไม่เล่า มันไม่ใช่เรื่องของผม อ่าอ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บแม่ผมว่านะครับเดี๋ยวเขาดูตอนจบนะ
ไม่มีไม่มี ไม่พูด เหตุการณ์มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แต่
ไลน์คุณอาจจะผิดนิดหน่อยนั่นสารแหน่ไหมล่ะ

ขอข้อมูลนิดนึงพี่ ไม่ได้เหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออ เวลา แล้วปุ๊บ ก็คือส่ง

ที่เธอต้องขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นมันเยอะแยะไปหมดไม่สำเนียกเหรอ โอ้โหอะไรคุณก็พูดไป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
เล่ากัน เอออะแล้ว ยังไงต่อ เล่าไป อะไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้ยังไงต่อ ครับผมนะฮะ อืม อ่าฮะ ตรงนี้เขา บอกว่าเขาบอกว่าซาร่าเป็นคนอาดเมื่อเช้านี้ผมทำแฉไง ไม่เล่าละเหนื่อย ให้ เชาๆอ่านข่าว นะ นางไม่ได้ เป็นคนอ่านเพื่อนนางเป็นคน ไปเอาไปให้นัก ข่าวเอง เลย เพื่อนนางนั่นแหละ อ่า เพื่อนนาง ส่งใช่ ไหม เหรอ

ตอนแรกก็คือหวังจะทำลายไอ้ไม้เนี่ยแหละ
อ้าวแต่สุดท้ายมัน ในที่สุดแล้วมันลบไง
ออกมาตอนนี้มันลบหมดแล้วไงมัน มันลบแม้กระทั่ง
ฝ่ายชายเขาก็ตอบออกมาแล้วว่าเขาไม่กลับมาเมืองไทยแล้ว อืม
แฟนคลับจีนแฟนคลับจีนทำยังไงเธอรู้ไหมได้เล็กไปหาวาดิมเป็นข้อข้อข้อข้อ
ถูก ของปลอม คุณซาร่าเขาออกบอกว่านั่นเป็นเป็น

แล้วก็วิดีโอคอลหาวาดิมเลยว่าที่เขาโพสต์เนี่ยเป็นเรื่องจริงหมด
ไม่ใช่แค่แบบเป็นแบบว่าทำขึ้นมาหรือเฟคขึ้นมา

แฟนคลับจีนนี่คือแน่นอนก็คิดดูเขาบอกว่าตอนอะไรนะ

เวยป๋ออะไรใครจะขึ้นอันดับเวยป๋อก็คือเหมือนทวิตเตอร์บ้านเราถูกต้องไหม
ใครจะขึ้นอันดับหนึ่งได้ต้องใช้เงินร้อยห้าสิบล้านนะ

กว่าจะขึ้นเป็นอันดับไม้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งมาแล้วอะ
เพราะว่าจากเรื่องนี้คุณคิดดูปรากฏว่าเขาก็ยอมรับวาดิมเขาบอกว่าวีดีโอคอลคุยกับวาดิมเลย

ไปเอาไลน์เข้ามาได้ยังไงก่อน

ไอจีก็โทรได้ไอจีวีดีโอได้แล้ว

เนี้ย คุณดูสิผมไม่ค่อยลงรูปเลย
ไม่ได้เปิดไม่ได้ไม่ได้เลย หนุ่ม
ชอบเข้าไปดูทวิตเตอร์ หนุ่ม บางทีอะชาวบ้านก็

แบบดูแล้วแบบสนุกอะสนุกกว่า
แต่จริงตอนนี้มันโทรได้แล้วแฟนคลับ จริงเขา อ๋อเหรอโทรได้แล้วใช่ไหม
แฟนคลับจีนเขาเต็มที่มากเขาช่วยไหม โทรไปเลย

ปรากฏคนไทยไม่ได้เป็นคนลื้อข้อมูล
เอาง่ายฝ่ายหญิงยิ่งให้ข้อมูลอะไรออกมาตอนนี้

แปลปุ๊บแล้วนางก็บุกบุกบุก

หน้าสายตรงบันเทิงเลยเธอ คือนางตัวจริงเสียงจริงยังไม่เข้าสคริปต์เลย นะฮะเราคุยกับวาดิม

หมดเลยนะแฟนคลับจีน นะครับผมนี่ นู่นนู่น คุณหนุ่มช่วยอ่านแล้วแปลให้ฟังหน่อย อ๋อเขาแปลให้อยู่แล้วนะฮะอ๋อคือเอา เขาแปลให้ฟังอยู่แล้ว

ใจเหนื่อยนะ จริงเดี๋ยวจะหารายการอื่นทำแล้วเดี๋ยวจะขอไทยรัฐก็แบบว่า จริงๆ
นะ เดี๋ยวจะต้องหาช่วงอื่นอะที่ไม่ต้องเจออะเข้าใจป่ะมัน อยู่ดีก็จะไป
เหนื่อย มัน เหนื่อยแล้ว สมาธิฉันแตกฉันจะต้องไปทำอย่างอื่นมีอยู่แค่นี้นะ มดมดมีอยู่แค่นี้
ทำมาหากินอย่างอื่น แหมที่เมื่อคืนนี้กูเห็นพูดคล่องมากเลยโอ้ตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กนะทางนู้นอย่างนี้นะทางนี้เชื่อมโยงคนเข้าใจป่ะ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

เลยเนี่ยถนนถนนแม่งจนไปต่างจังหวัดไปหนองคาย
คนทักทายใช่ไหมไหนลองพูดคำว่าถนนให้ฟัง

มันก็ได้ถนนถนนอย่างนี้คืออย่างอื่นมันไม่ได้อะ
คิดดูคนก็มาทักทายจะบอกพูดกันว่าถนนถนน

สารแหน่ก็พูดไม่ได้พูดเป็นสารแหน่ อ่า

หนุ่มที่ตัวเองเรื่องผิดนะ

บ้านยังไม่ได้เริ่มสคริปต์ ยัง อ๋อนี่ยังไม่เริ่มเหรอเนี่ย นี่มันสิบสี่นาที ยัง ยังไม่ได้เริ่ม เรื่องนี้มันยาวเรื่องนี้มันยาว

ก็นั่นแหละนางก็ไปคุยกับเขา
ซึ่งเอาจริงเรื่องท้องลมมันมีมาก่อนแล้ว
หนุ่มก็รู้นะ

คุณรู้เปล่าผมจะบอกให้นะ อืม

มากออกไปเนี่ยเดี๋ยวได้โดนหมายหัวนะ แล้วทุกวันนี้เธอไม่โดนเหรอ เออเธอล่อเอาคนทะเลาะกันมาออกรายการทุกวันทุกวันนั้นก็โดนอยู่ไง เดี๋ยวก็ขึ้น
เขามีส่งหมดเดี๋ยวฟู้ดซัพพอร์ตนะ หรือยังไงแล้วไง เอา ปรากฏว่า เอาละก็ว่ากันไปว่าตอนนี้คนก็เลยพูดประเด็นว่า
สรุปไอ้วันแรกที่ส่งนางจะใช้วิธีอย่างนี้กับหลายคน
กับผู้ชายหลายคนว่าท้องท้อง
แล้วก็จะส่งผลอัลตราซาวน์เนี่ยไปให้ดูว่าท้องนะ
ซึ่งวิธีนี้ก็เคยใช้กับคนคนหนึ่ง

เปรมแต่งงาน คุณเปรม คุณเปรม อืม
ก็มีลูกสองไปแล้วอะครับเนาะ คือไม้เองก็บอกเขารู้เขารู้มา
ตั้งแต่ต้นอืมเขารู้มาตั้งแต่ต้นว่าแผ่นอันนั้นน่ะอืม
เขาเรียกว่าอะไรอัลตราซาวน์ใช่ไหม ไม่ใช่ของจริง
ทำเอ่อโฟโต้ช็อปแล้วที่สำคัญเนี่ยลักษณะเนี่ยเขาบอกว่ามันคล้ายคล้ายของ
เป็นนักสืบออนไลน์อยู่แล้ว โดยเฉพาะไอ้ตัวพี่ไอ้ตัวก๊อฟมันเป็นนักสืบ อ่าฮะ
ออนไลน์อยู่แล้ว เขาบอกว่าเฮ้ยทำไมภาพอัลตราซาวด์ที่ส่งไป อืม
มันเหมือนกันเหลือเกิน มันเหมือนกันเหลือเกิน มันเหมือนกันเหลือเกิน อ่าฮะ
อ มันก็เลยทำให้เกิดวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์นะ
ตอนนี้นะครับเขาก็บอกว่าเอาละ ล่าสุดซาร่าเนี่ย
ก็เปิดเผยถึงเรื่องคลิปเสียงดังกล่าวว่าคลิปนี้ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม
อ่า ปีนี้ ฝั่งของซาร่าเป็นคนอัดนางยอมรับ ความยาวจริงๆแล้วสองชั่วโมงกว่า ครับ
นะฮะจุดประสงค์ที่อัด เพราะว่าไม้เนี่ยดูพูดคุยไม่เหมือนเดิมไม่ ปกติ นะฮะอืมอืม
ไม่เหมือนก่อนหน้านั้นเลยบันทึกเสียงเอาไว้ จะบันทึกทำไมวะนะฮะ อืม
แล้วหลังจากนั้นก็พบว่ามีหมายสารมาที่บ้านยืนยันนางก็บอกว่ายืนยันว่านางไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปแน่นอน
แต่เพื่อนนางปล่อยไงเพื่อนนางเป็นคนเอาไปปล่อยให้กับเอ่อไปไปให้กับนักสำนักข่าวอืม
นะฮะเพราะคลิปเนี้ยไว้ใช้ร้องต่อสารเพื่อขอคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องลูกอะนะฮะ
จึงได้มอบให้กับทนายความฉะนั้นนะฮะขอฝากถึงบุคคลที่มีคลิป
เก้าสิบคลิป เก้าสิบคลิปเสียงนะบอกหยุดเถอะหยุดปล่อยเถอะนางยอมแล้วล่ะ เนาะ อืม อืม
คนที่ตนส่งคลิปให้มีอยู่สามกลุ่มคือหนึ่งครอบครัวสองเพื่อนนาง
แล้วก็สามทนายความซึ่งแต่ละคลิปที่ส่งให้ทนายความแต่ละคนเนี่ยได้มาร์คไว้หมดนะ
นางบอกนางรู้หมด นางมาร์คไว้หมดคลิปไหนส่งให้ทนายคนไหน
แสดงว่านี่คือทนายความไม่ใช่ไม่ใช่อยู่แล้วที่ส่งถูกไหมฮะ
ก็วันนี้รู้สึกเพื่อนนางออกมายอมรับว่าเพื่อนนางเป็นคนเอาไปให้เอง
พื่อนออกมายอมรับแล้วใช่ไหมคือทำเพื่ออะไรวะงง ก็ใช่
เขาอาจจะใช้ ฐานว่า เริ่มจาก อัดก่อนดีกว่าหนุ่มอัดเพื่ออะไรก่อน
คือไอ้ตรงอัดคืออย่าไปคิดตรงนั้นเอาแค่ตรงนี้ไปจากยุโรปไปส่งทำไมเนี่ย
คือถ้าสมมุติว่าคนฟังในฝั่งของมุมซาร่าพี่ก็จะคิดว่าไมค์เนี่ยไม่ยอมรับที่จะเป็นพ่อ
คือรุนแรงนู่นนี่นั่น ตรงนี้ก็อาจจะเอาหลักฐานเนี้ยไปอ้างในชั้นศาลให้ศาลเนี่ยได้พิจารณาว่าไม้ไม่ยอมรับเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ย
Call ที่คุณพูดผิดคุณพูดอะไรนะ เออ เมื่อกี้เหรอ ดีดีวีโอ call ดีวิดีโอ
แกมันไม่ได้แก้ไว้หนุ่มของแกมันทับถมแล้วก็เหยียบซ้ำ
มันเสียสมาธิมันเสียสุขภาพจิต

ไม่มีเปลี่ยนคนอื่นเอาแบบว่า

แจ๊กกะลีนก็อยู่ว่างให้แจ๊กกะลีนมานั่งจัดกับฉันก็ได้
อะล่าสุดนะฮะทางทนายประมาณยังไงฮะ
ซึ่งเป็นทนายของทางคุณซาร่าเนี่ยนะครับ
แกก็บอกว่าวันนี้เนี่ยผมขอเก็บเงินเข้าบัญชีของลูกผมเองครับ
และจะมอบให้ลูกในวันที่ลูกบรรลุนิติภาวะ
อันนี้คือพูดถึงคุณไม้ที่คุณไม้เนี่ยได้มีการพูดเอาไว้นะฮะ
ฟังแล้วดูดีครับแต่มีใครคิดบ้างหรือไม่
วันหนึ่งน้องโตขึ้นมาอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์บรรลุนิติภาวะแล้ว
น้องไม่เห็นเหตุการณ์นี้น้องจะคิดอย่างไร
นี่ทางทนายประมาณทนายของทางฝั่งคุณซาร่านะฮะ ครับ
พ่อมาร้องขอเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายและขอใช้อำนาจปกครองบุตร
ร่วมกันนะฮะจนทำให้เกิดประเด็นต่างมากมายในสังคม
แม่คัดค้านพร้อมข้อเรียกร้องให้ลูกหกข้อ
ต่อมาแจ้งยินดีให้รับรองบุตรเป็นบีดาเนี่ยนะครับ
แต่ขออำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว
ด้วยเหตุผลที่ว่าแม่อยู่กับลูกมาตลอดหกปี
รู้จักลูกเป็นอย่างดีและพ่อไม่ค่อยมีเวลานี่นะฮะ
ต่อมาพ่อถอนคำร้องไม่รับรองบุตรและปกครองร่วม
เมื่อลูกอายุครบยี่สิบปีลูกจะคิดหรือไม่ครับ
ว่าที่ผ่านมาสิบสี่ปีทำไมพ่อไม่เลี้ยงดูอุปการะผม

ทำไมถึงนำเงินมาให้ผมในวันที่ผมอายุยี่สิบปี
โตพอที่ทำมาหากินเองได้แล้ว
นี่พ่อไม่ให้การศึกษาผมเพียงเพราะโกรธแม่
ที่มีน้องอีกคนนึงที่ผมรักยิ่งหรือเปล่า
ที่พ่อถอนคำร้องไม่รับผมเป็นบุตร
นี่พ่อน่าจะทำเพื่อผมพ่อทำเพื่อผมจริง

อย่าเพิ่งเอามันเข้าว่าสมน้ำหน้าฝ่ายหญิงขอให้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสมใจ
เพราะเรื่องนี้กระทบกับเด็กน้อยโดยตรง
อย่าเอาความสะใจของเราไปทำร้ายเด็กเลยครับ
อยากให้มองข้ามความโกรธและคิดเพื่อประโยชน์ของเด็กจริง
ไม่ถ้าเอามุติเอาความสะใจไปทำร้ายเด็ก

ยิ่งคุณไปออกทีวีเยอะก็ต้องหาคนแก้เยอะ
แล้วเดี๋ยวประเด็นมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เออแค่นั้นเอง นะฮะ จริง เอาเอาอืมอืม

แต่ก็แบบพอแล้วไม่เอาสัมภาษณ์เพราะอ่านอ่านเอาสนุกกว่า

จริงป่ะถ้าสมมุติคุณหยุดให้สัมภาษณ์

เดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องเป็นราวอีกถูกต้องไหมล่ะ

ล่าสุดฉันบอกว่ายิ่งคุณไปสัมภาษณ์เนี่ย

แรงกว่าสื่อมวลชน ออนไลน์แรงกว่าสื่อมวลชนเขารวมตัวแล้ว หนักหน่วงมากนะ
เขาวีดีโอคอลมามันก็เลยมีเรื่องประมาณเอาลองเอาขึ้นมาบอกว่า
มีเงินจำนวนห้าพันบาทซึ่งไม่ใช่เงินจำนวนมากมายหรอก
ดิมมาทำงานชั่วโมงเดียวก็ได้เงินซาร่าก็เลยพูดเรื่องเรื่องเงินกับวาดิม
แล้วก็ผู้จัดการของวาดิมเนี่ยที่อยากจะจ่ายให้ซาร่า
จากนั้นซาร่าก็มาทวงเงินวาดิมอีกมันก็มีเรื่องมีราวอย่างนั้นอีกนะครับ
บอกว่าไม่ต้องส่งเงินมาแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่
วาดิมบอกว่าถึงขนาดว่าผู้ชายที่รู้สึกจะเป็นแฟนคลับจีน
เป็นคนไปไปถามเขาวอดิมเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ซาร่าโกหกกว่าเดิมเยอะมากเงินจำนวนนี้ไม่มีความหมายอะไรเลย
ตอนที่ซาร่ามาเอาเงินซาร่าก็พูดจาไม่ดีนะ
และที่ผ่านมาวาดิมไม่เคยใช้เงิน ที่ไม้ส่งมาให้ซาร่าเลย
วาดิมมีเงินของตัวเอง ซาร่าก็มีเงินของตัวเอง ครับ
ส่วนเรื่องตอนที่คบวาดิมคบกับซาร่านั้นเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยว
ตอนที่ซาร่าคบกับคริสเตียนผู้ชายเขาออกมาบอกบอกหมดเลยนะ
อันนี้บอกแฟนคลับจีนก็ไปอย่างนั้นเลย
เป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวที่ซาร่าคบกับคริสเตียน
แฟนเก่าซาร่าวาดิมบอกว่าวาดิมรู้จักคริสเตียน
ซาร่าก็บอกว่าคริสเตียนไปมีชู้ทำให้ซาร่าเนี่ยเลิกกับคริสเตียน
และส่วนหนึ่งที่ทำให้วาดิมกับซาร่าเลิกกันนั้น
เพราะว่าวาดิมยังเด็ก คือวาดิมอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดไม่ถึงยี่สิบสองเนี่ยนะกัญชัย ครับผม
เขาชอบปาร์ตี้ นายแบบ คิดถึงนายแบบฝรั่งออกไหมล่ะ อ่า ก็วัยรุ่นถูก
ชอบปาร์ตี้ชอบสังสรรค์แต่ซาร่าต้องอยู่กับลูก
แล้วก็เอาเวลาไปให้ลูกตอนนี้ก็ต่างคนต่างอยู่
แล้วก็วันนี้บอกว่าเขาไม่อยากจะยุ่งกับซาร่าแล้ว
เขาบอกอย่างนั้นนะฮะอย่างไรก็ตามนะตอนนี้ฝ่ายชายวาดิมเนี่ย
เขาก็ยอมรับว่าเป็นพ่อของเด็กน้องอเมรี่จริงนะฮะ
แล้วก็มีการชมด้วยว่าน้องอิมลี่น่ารักเป็นสาวน้อย ตาสีฟ้า
ก็คือเหมือนตาเหมือนพ่อพ่อเลยถูกเขาก็ยอมรับนะว่าลูกแบบ
น่าจะเป็นลูกเขาเพราะว่าตาเหมือนเขาเลย

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเหมือนเกิน

ไม่ได้ทำครับผมกำลังหาข้อมูลของ ข้อมูล

ทวิตเตอร์อะไรอย่างนี้เขากำลังส่งเข้ามานะฮะ

ครับผมนะฮะโทษหนักครับผมนะฮะ

แท็กซี่หัวร้อนครับที่แถวถนนรัฐนาธิเบศ

ไล่ตีรถไล่ฟันรถเก๋ง
ล่าสุดครับโทษหนักขนส่งเนี่ย

กรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์คลิปเตือนภัย

ก่อนที่จะควงมีดเนี่ยกระหน่ำฟันรถ
คู่กรณีครับที่มีเด็กหญิงแล้วก็ผู้หญิงเนี่ย

ตุลาคมที่ผ่านมาบนสะพานข้ามแยก
ก่อนถึงสะพานพระนั่งเก้าตามที่เสนอข่าว
ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมการขนส่งทางบกเนี่ย

แท็กซี่คันดังกล่าวนะครับเบื้องต้นทราบ
ว่าเป็นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองนะครับทะเบียน
มม้านะครับผมดชดา หกเก้าห้าเจ็ด นะครับผมกรุงเทพมหานคร จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีปีสองมีนาคม สองพันห้า
มีผู้ถือกรรมสิทธิ์แล้วก็ครอบครองคือนายสวัยนาคนวลนะครับเป็นเจ้าของรถแล้วก็ได้รับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะครับ
นอกจากนี้ฮะยังตรวจสอบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องจากพฤติการที่ปรากฏตามสื่อนะครับ ซึ่งมีความผิดตามพระราชบัญญัตินะครับ รถยนต์พศ
เบื้องต้นดังนี้ หนึ่ง คือข้อหาแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพนะครับตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็ประกอบมาตรา หกสิบ นะฮะปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ข้อหาขับรถยนต์สาธารณะขณะใบ อนุญาตขับรถยนต์เนี่ยนะครับผมสาธารณะหมดอายุนะฮะมาตราหกสิบห้าครับปรับไม่เกิน สองพัน บาท
ซึ่งขณะนี้เนี่ยได้ติดตามแล้วก็ประสานไปยังเจ้าของรถ แล้วก็ส่งผู้ตรวจการขนส่งทางบกเนี่ยประสานกับเจ้าหน้าที่
ตำรวจสพบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับท้องที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินการต่อไปนะฮะ
ในขณะเดียวกันครับพันตำรวจเอกวันชัยชูจิตนะฮะผู้กำกับการสภบางศรีเมืองนะครับได้เรียกตัวนาย
สุวิสิทธิ์ครับแจ้งประดิษฐ์อายุ สามสิบแปด ปี โชเฟอร์แท็กซี่หัวร้อนที่ก่อเหตุเนี่ยครับเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหานั่นเองทางด้านโชเฟอร์เนี่ยได้รับสารภาพว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเองเนี่ยมีปากเสียงกับแฟน เรื่องค่างวดรถค่าเช่าบ้าน จึงได้ดื่มแอลกอฮอล์ครับ
จากนั้นจึงขับรถมาเฉียวกระจกของคู่กรณีและคู่กรณีก็ขับรถตามมาทัน
ในตอนแรกตั้งใจว่าจะขับรถหลบหนีแต่อีกทีหนึ่งเนี่ยก็จอดคุยดีกว่าเปลี่ยนใจ
ซึ่งตนเนี่ยก็ตั้งใจจะคุยดีแต่พอเห็นทางคนขับรถเก่งเนี่ยโทรศัพท์เรียกประกัน
อารมณ์ของตัวเองก็เลยขึ้นมาฮะควบคุมตัวเองไม่อยู่ครับจึงได้ก่อเหตุตามในคลิปดังกล่าว
ทั้งนี้ต้องขอโทษทางคู่กรณีด้วยนะครับส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุนั้นเนี่ยตนพกเก็บไว้ในรถเป็นประจำ
เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวนะครับทางด้านพันตำรวจพันตำรวจเอกวันชัยเนี่ยกล่าวว่า
ก็คือทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเนี่ยได้รับความเสียหาย
แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ

เมื่อกี้เดินเข้ามาที่ที่ไทยรัฐเนี่ยเริ่มเย็นๆเหมือนกันนะ

เริ่มแล้วเพราะปีนี้เราได้ใส่เสื้อกระหน่ากันแน่นอนเถอะเขาว่ากันว่าตอนนี้เขาบอกว่าภาคเหนืออีสานตอนบนเองร่มหน่าวมากเร็ว

ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน

เราะทำไม พูดไง แม่หลังไม่มันมัน ครับผม

เขาบอกว่าตอนนี้วันนี้โทรไปที่หลายจังหวัด
เขาก็บอกว่าเชียงรายความหนาวความเย็นเริ่มมาแล้ว
วันนี้รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
รักษาการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
เขาเปิดเผยว่าช่วงเช้าเนี่ยคุณรู้สึกไหม
จังหวัดของคุณเนี่ยมันจะเหมือนมีลมเย็นพัดเข้ามาแล้ว มาแล้ว

มวลเย็นนะครับมวลอากาศเย็นเนี่ยแผ่ลงมาคุม
บริเวณตอนบนของประเทศแล้ว
ประกอบกับว่าเราได้ยินว่าเรามีพายุกันอยู่ถูกต้องไหมฮะ
มันก็จะประกอบกับอิทธิพลจากพายุระดับหนึ่ง
่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้นะฮะ
แล้วก็ทางด้านตะวันออกของประเทศกัมพูชาเนี่ย
กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้า
คาดว่าแน่นอนเดี๋ยวเขาก็ผ่านทางกัมพูชานะครับ
แล้วก็จะเข้าทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
แล้วก็เข้าสู่บริเวณอ่าวไทยตอนบนในวันนี้แหละ
ซึ่งขนาดนี้อยู่ในช่วงที่เขาเรียกเอาจริงก็คือปลายฝนต้นหนา

ทำให้ ลักษณะอากาศเนี่ย
มันแปรปวนผิดปกติเล็กน้อย
แต่ยังตอนนี้มันผิดปกติคืออะไร

ฝนเนี่ยมันมาช้าลงปกติฝนมันจะต้อง
หมดแล้ว หมดตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่ หมดแล้ว
นี้ฝนมันยังอยู่แสดงว่า

มันเปลี่ยนกันไปหมดแล้วณตอนนี้
ปัจจัยที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการเนี่ย

แผ่เข้ามาปกคลุมแล้วก็ระดับของลมเนี่ย
จากล่างเมื่อก่อนมันจะต้องจากเหนือลงสู่ล่างใช่ไหมฮะ

เมื่อก่อนนี้จะมีลมพัดผ่านจากประเทศจีน

แม้ตอนนี้มวลอากาศเย็นเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมบ้างแล้ว

จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว
แล้วปกติเนี่ยเราจะเข้าสู่ฤดูหนาว

แต่เนี่ยเรายังเพิ่งเริ่มนะฮะ

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หมายถึงไล่จากตั้งแต่อะไรเอาจริง

เขาบอกว่าอุณหภูมิ ประเทศไทยทำไมล่ะ

อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยจะเป็นเลขตัวเดียว ใช่
ซึ่งปกติเนี่ยมันก็จะมีหนาวหนาวผสมร้อนร้อนผสมหนาว
ต้องดูมวลอากาศเย็นด้วยแล้วก็ต้องดู
ประกอบเป็นระยะระยะว่าสภาพช่วงไหน

จะได้วางเปลี่ยนเรื่อง จะถามอะไรอีก ครับผม
ก็คือจุดที่รอคอยแล้วไม่มีใครมาใช่ไหม
คือไม่มีคนมาเนี่ยก็คือเหงาไงแล้วก็หนาวมากหนาวอะไรอย่างนี้
แต่เขาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยดอยอินทนนท์เนี่ยน่าจะเข้าเลขตัวเดียวแล้ว

อะไปอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมไม่เข้าใจ

มันเหมือนเป็นศัพท์แสลงที่แบบวัยรุ่นพูดกัน เออ

คือลือคือคือลือแปลว่านมใหญ่นมใหญ่
หอมคือเห็นรูปภาพนั้นแล้วรู้สึกได้กลิ่นหอม

แต่คำพวกนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเพิ่ง

คือลือเนี่ยกลายเป็นคำพูดที่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ชอบใช้ในชีวิตประจำวัน
แต่คำดังกล่าวกลับกลายเป็นปัญหาเมื่อผู้หญิงหลายคนไม่ชอบ
เพราะมันสอบไปทางคุกคามทางเพศนี่
ซึ่งหากจะอ้างอิงตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน
หอมแปลว่าจูบได้รับกลิ่นดี ส่วนคำว่าคือลือ ไม่พบความหมายในพจนานุกรม อืมใช่ อื
ปัจจุบันทั้งสองคำนี้กลายเป็นศัพท์แสลงหรือภาษาพูดที่มักใช้สร้างความเข้าใจเฉพาะกลุ่มส่วนใหญ่อยู่ในวัยหนุ่มสาว
โดยคำว่าหอมมักจะถูกพิมพ์ว่า หออม อะไรวะ

ให้ความหมายว่ากลิ่นดีบริสุทธิ์สะอาดส่วนคำว่าคือลือนะฮะจะให้ความหมายว่าสมคำร่ำลือเป็นที่เรื่องลือ
ชาวเน็ตบางส่วนให้ความหมายว่าคือลือมาจากภาษาอีสานคำว่าคือลึ ที่แปลว่าใหญ่ และมักใช้กับหน้าอกของผู้หญิง
ทั้งนี้เกิดการถกเถียงกันสองฝ่ายคือฝ่ายที่มองว่าสองคำนี้สอบไปในทางคุกคามทางเพศผู้หญิงนะส่วนอีกฝ่ายก็มองว่าขึ้นอยู่ความคิดของแต่ละบุคคลอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังไม่มีบทสรุปเป็นเพียงประเด็นข้อถกเถียงของชาวเน็ตเท่านั้น

เคยได้ยินแต่พ่อปู่อือลือ

แล้วคำในออนไลน์จะไปไปยกเลิกเขาได้ยังไง

เขาเราเข้าใจกันนะฮะ
แต่ผมก็เพิ่งได้ยินเนี่ยคือลือ

ในทวิตเตอร์เขาบอกหอมคือลือ
กูก็งงเหมือนพี่หนุ่มว่ะ

เขาพูดกันอย่างนี้จริงๆเหรอ เหรอ ในเพจ

โอ้โหอยู่คือลือจังเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนี้เหรอใช่ป่ะ
อะไรนะ เหรอ ผมรู้จักแต่คำว่ายิ้มแกกแซก ว่าหนักกว่า โหหนักเลย เฮ้ยยิ้มแกกแซกนี่เป็นภาษานั่นนะ ออนไลน์
ยิ้มแห้งอะยิ้มแก้แทรกไม่ใช่ออนไลน์ภาษาอีสาน
แกกแทรกก็แกกแทรก แกงซีแห้งแกกแทรกอะไรอย่างงี้ เออ แต่นี่ อ๋อกินแห้ง ๆอ่าฮะ นะฮะ

ใจเขาหน่อยเหรอวันนี้ นี่ไงข้างหน้า ใครเหรอ นี่ไงเดี๋ยว
เอาซะหน่อย ฮะตรงนี้อะมาถึงเรื่องราวพี่เช้าบ้างดีกว่า
ฮือฮาครับลูกหมูประหลาดมีแปดขาเจ้าของฝันเห็นเทวดาเนี่ย
มาบอกว่าจะมีโชคจากสัตว์นั่นเองนะครับวันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าบ้านเลขที่ห้าสิบ
ครับหมู่ที่สี่บ้านตะคอนะครับผมจังหวัดนะฮะนครราชสีมาครับ
ชาวบ้านเนี่ยจำนวนมากต่างพากันมาดูลูกหมูประหลาดครับ
ชื่อว่าเจ้าโป๊ยไก่เป็นลูกหมูเพศผู้ครับ
มีขาทั้งหมดแปดขามีหูสี่หูมีหนึ่งหัวน้ำหนักเก้าขีดครับ
โดยเสียชีวิตหลังคลอดออกมาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ซึ่งลูกหมูประหลาดตัวนี้เนี่ยเป็นของนางเย็นยาตะคุนะครับผม
อายุเจ็ดสิบปีด้านนางเย็นครับเปิดเผยว่า
ตนเนี่ยมีอาชีพเลี้ยงหมูมานานหลายปีช่วงเวลาสามทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
แม่หมูที่เลี้ยงไว้ได้คลอดลูกออกมานะจำนวน สิบสี่ ตัวด้วยกัน
โดยตัวที่หกเนี่ยซึ่งถือว่าซึ่งซึ่งชื่อว่าเจ้าโป๊ยก่ายมีลักษณะประหลาดกว่าลูกหมูตัวอื่น
จึงได้จับเจ้าโป๊ยไก่เนี่ยแยกออกมาจากลูกหมูตัวอื่นนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยเจ้าโป๊ยไก่เนี่ยได้มีชีวิตอยู่เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงก็เสียชีวิตนะครับ
จึงได้นำลูกหมูมาเก็บรักษาไว้ที่บ้านนะครับโดย จะให้เจ้าหน้าที่สัตวแพทย์เนี่ย
มาช่วยฉีดยารักษาสภาพร่างกายของลูกหมูไว้เพื่อ
เพราะว่าเชื่อว่าลูกหมูตัวนี้เนี่ยจะมาให้โชคให้ลาบนั่นเอง
เนื่องจากเคยฝันว่ามีเทวดาเนี่ยแต่งชุดขาวลงมาบอกว่า
จะมีโชคมีเงินมีทองจากสัตว์ประหลาดนะครับผม
นะฮะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับตรงนี้นะฮะ

นี่ผมกำลังดูอยู่มีคนหนึ่งส่งมาบอกว่า
หอมเนี่ยคือหออมหรือจะแปลว่า
หอก็คือเป็นสัตว์ทะเลอย่างหนึ่งแล้วอมก็คืออุ้มมาก

อ๋อ มันใช่เหรอมันไม่น่าจะใช่นะ

ไม่ใช่อะ อือฮึ

อืม

คำว่าคำว่าอือลือนี่แทะโลมยังไงอะ
ไปเปรียบเปยอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อแบบ เหมือนเปรียบเปยอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าเป็นสมัยนู้นก็ดูแบบจี๊ดจาดอะไรอย่างงี้ป่ะ
แต่มีน้องคนหนึ่งบอกว่ากูงงตั้งแต่คำว่าแก้วของพี่มดดำแล้ว

เข้ก็คือไปแล้วหนีแล้วมันเป็นคำศัพท์กระเทย

หิวคำว่าหิวฉันก็ใช้กันเองในกลุ่ม

กลายเป็นทุกคนใช้หมดคำว่าหิว

แล้วก็เมื่อ ก่อนนี้เนี่ยคำว่าเก้ก่อนมันเรียกว่านกอ่าอ่า

ก็จะมาถามผมว่ารู้มาจากไหนรู้ไหม

ถามที่แบบว่าทุกคนโดนปุ๊บแม่มณีไปไหนแม่

ก็เลยบอกแม่มณีแก้วแล้วแก้วแล้วนี่ไง

หน้าอกเนี่ยแกว่งคือลือมากมาย

ก็หอมก็คือเป็นหอมอะก็หอมอะก็ดมอะหอมอะ

สมัยเราอาจจะแบบนึงแล้วสมัยนี้มันอาจจะอีกแบบ

คุณผู้ชมทราบส่งข้อความมาบอกกันหน่อย

ปอดตอนนี้ยังไม่หายดีจะเป็นไงช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ฉันรู้แล้วคำว่าหอมน่ะเหมือนแบบว่าผู้ชายอะ
ตกเป ห่อหมกอะไรอย่างเงี้ยเธอนึกออกอูห่อหมกใหญ่จังเลย

เหมือนแบบว่าเหมือนคำศัพท์พวกฉันน่ะ
ข้าวหลามห่อหมกอะไรอย่างนี้เอาข้าวมาสิ

มันก็หมายถึงผู้หญิงเธอผู้หญิงแปลว่าอะไรฉันรู้แล้ว
คืออย่างเช่นว่าเข้าไปดูเห็นรูปผู้หญิงแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำเล็ก
ก็ไปพิมพ์ว่าหอมจังเออใช่ไหมเออหอมจังคือแต่ว่า
คือก็ไปเหมือนกับตีประเด็นได้ว่าคำว่าหอมมาจากอะไร
ถ้าคนที่เข้าใจ มาจากอะไรเออคนที่เขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องไปไปเหยียดผู้หญิง
ไปคุกคามหรือเปล่า ถูกต้อง ไปคุกคามผู้หญิงลักษณะแบบนั้นถูกไหม
แต่ว่าแล้วคือลือล่ะ อ่าคือลือเขาบอกว่ามันเป็นภาษาที่แบบ
เขาบอกคือหรือถ้าเกิดเป็นภาษาอีสานเขาบอกว่าเหมือนกับมากมากอะ
ใหญ่มาก เออไม่ใช่มากมากอย่างเช่นแบบว่า นี่นี่ดำคือลือคือดำมาก
คือดำปิดปีนี่นี่นี่นี่เห็นไหมเขาส่งมาให้เลย
โอเค อ่าฮะ ทำคือลือ คือลือแก๊กแทรกแก๊กแทรก

ไม่ต้องไปสารแหน่เล่นกับเขา อย่าไป

ผีบ้ากับเขาให้บ้าไปคนเดียว ถนนมีขนุนมีแต่ถนุนเนี่ยไม่มี
พูดก็พูดไม่ได้ด้วยนะต้องถนนถนนถนน เออ ถนน ถนน ไปฝึกนะถนน
ไม่ต้องมายุ่ง เอ้าไปลีเดียฮะลีเดียหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยคุณแมท
ที่ว่าคุณลิเดียเนี่ยรักษาตัวจากการติดโควิดสิบเก้าเนี่ย ครับ
ก็จริงแล้วก็หกเดือนกว่าแล้วเนี่ย
ล่าสุดเขาก็ได้ยกครอบครัวเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเพื่อ
ตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยลิเดียเนี่ยได้เผย
คลิปขนาดเข้าตรวจเนี่ยพร้อมกับระบุข้อความว่า
เพิ่งได้มาตรวจปอดอย่างละเอียดเพื่อเช็คความเสียหาย
ของปอดจากการติดเชื้อโควิดสิบเก้าสรุปนะฮะว่าถุงลมเนี่ยยังเป็นแผล
ที่ยังไม่หายดี ทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนกับ อืม
คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยของปอดเนี่ยเอาจริงแล้ว
ลือทำงานได้หกสิบเปอร์เซ็นต์เองอะ ต้องคอยตรวจอยู่ว่าเมื่อ
มันจะกลับมาเป็นร้อยนะฮะนางก็บอกว่าปกตินางเป็นคนออกกำลัง
กายอยู่แล้วถึงว่าทำไมเวลาออกกำลังกายนางรู้สึก
ว่านางนางเหนื่อยเร็วมากส่วนสามีคุณเออแมท
ทิวเนี่ยหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ งานนี้ โอ้เยี่ยม

จริงนะฮะนี่ เนาะก็ทำให้เห็นว่า นะฮะ
โควิดเห็นไหมฮะ ของ แมททิวกลับมาเต็ม
และปอดอืมการทำงานของปอดของเอ่อ

กลับมาแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์เอง โอ้ side effect เยอะมากเนาะ
นะครับผมก็ขอให้สุขภาพน้องลิเดีย

นะครับ อือฮึ เคลียร์ อืมอืม

กรยานยนต์เนี่ยล้มนะครับขณะแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตจักรยานยนต์ทางเรียบที่เริ่มนะครับผมแข่งขันรอบซ้อมครับ
เมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะ
ขณะที่กำลังแข่งขันรอบสุดท้ายครับโดยผู้เล่นอีกทีมนึงเนี่ย
เกิดล้มลงครับทำให้อี้ป๋อเนี่ยนะครับผม
คุมรถไม่ได้ฮะแล้วก็ล้มลงจนไม่สามารถแข่งขันต่อได้
ทำให้แฟนคลับก็ต่างเป็นห่วงนะฮะด้านหวังอี้ป๋อนะครับ
ได้ออกมาโพสต์ผ่านแอคเคาน์ในเวยป๋อนะครับว่า
โชคไม่ดีที่รถล้มแต่เป็นเรื่องปกติที่นักกีฬาต้องเจอครับ
เอาละพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วเนาะ ครับผม

วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับ